เรายังมีการห่อขนมด้วยใบตองในรูปแบบอื่นๆที่หลากหลายวิธีเช่น การห่อข้าวต้มมัดโดยใช้ใบตองสองชั้นให้ด้านในประกบกันพับปลายทบกันเป็นมุมลงมาแล้วมัดด้วยตอกให้แน่น
และการห่อขนมเทียนซึ่งเป็นการห่อทรงเตี้ยแบบพีรมิตร
นอกจากนี้ยังมีการทำกระทงใส่อาหารด้วยใบตองเช่นกระทงมุมเดียวและกระทงมุมเดียวดุนก้น
เพื่อให้วางได้ไม่ล้ม รวมทั้งกระทงสองมุมถึงหกมุมตามลำดับ
ซึ่งต้องใช้ใบตองสองชั้นให้ด้านในประกบกันจีบพับแล้วกลัดใบตองด้านในตามทางยาว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน